แล้วพิธีอุปสมบทล่ะจะอลังการขนาดไหนหลายคนอยากดูไปดูกันครับ
นี่เป็นบรรยากาศของขบวนแห่นาคนะครับที่มีขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
นายจีจี้ปีโป้หรือว่านายธีรชัยคงทองนะครับนั่งมาบนรถสปอร์ตหรูปอร์เช่
เปิดประทุนสีเหลืองป้ายแดงทะเบียนเก้าหนึ่ง
พร้อมขบวนแห่ยาวเหยียดสุดอลังการ
มีขบวนนางรำนับร้อยชีวิตแล้วก็ขบวนแห่เสลี่ยงนำหน้า
มีเทพีหาบเงินหาบทองด้วยนะครับ
ขบวนแห่มุ่งหน้าไปประกอบพิธีอุปสมบทที่วัดเจริญธรรม
อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลาครับ
เมื่อไปถึงวัดแล้วนะครับก็มีพิธีเดินเวียนรอบโบสถ์และโปรยทาน
ก่อนจะไปประกอบพิธีภายในโบสถ์ครับ

ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างลุ้นแย่งเหรียญโปรยทาน

เจ้าภาพเนี่ยเอาแหวนทองวงละครึ่งสลึง
กว่าหนึ่งร้อยวงครับมาโปรยทาน

นาคจีจี้ได้ฉายาทางธรรมว่าจารุธรรมโม
นะครับแปลว่าผู้มีธรรมดุดทองคำ
และมีกำหนดอุปสมบทเป็นเวลาสิบห้าวัน

หลังเสร็จสิ้นพิธีอุปสมบทนะคะ
ทีมข่าวของเราก็มีโอกาสเดินทางไป
พูดคุยสอบถามทางเจ้าภาพ
กรณีที่กระแสโลกออนไลน์โจมตีว่า
งานเวอร์วังอลังการไปหรือเปล่า
ผิดปกติเกินงามไปหรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะพี่ชายของ จีจี้ปิโป้นะคะ
คือวีรพงศ์คงทองยืนยันบอกว่า
จุดประสงค์จริงที่น้องบวช
ก็เพื่ออยากตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
งานบวชนี้ได้มีการวางแผนเตรียมงานมานานแล้ว
ส่วนพิธีบรรพชาอุปสมบทสุดอลังการใหญ่โต
จริงแล้วได้มีการขออนุญาตทางจังหวัด

ถ้าหากไม่เหมาะสม ทางสำนักสงฆ์
คงไม่อนุญาตตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะ
ขณะเดียวกันที่เลือกมาบวชที่จังหวัดยาลา
ก็เพราะว่าจังหวัดยาลาเนี่ยคือเป็นบ้านเกิด
อยากให้คนพื้นที่มีความสุข

เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดด้วย

ไม่คิดว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นจะเป็นเรื่องดราม่าได้ขนาดนี้
ส่วนประเด็นข่าวที่ว่าน้องชายเคยมีคดีเกี่ยวกับ
การขายทองขายทองไม่ตรงปกน้ำหนัก
ไม่ได้ตามที่พูดเนี่ยนะคะยืนยันว่า
คดีจบไปแล้วซึ่งหากคดียังมีอยู่เนี่ย
ก็แน่นอนว่าไม่สามารถบวชได้แน่นอนนะคะ

ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลาทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็มีการสั่งการให้ตรวจสอบรายละเอียดต่างในงานบวชของพระจีจี้ว่า
มีจุดประสงค์หรือจุดไหนที่ล่อแหลมแล้วก็หมินเม
เบือนพระพุทธศาสนาหรือไม่อย่างไร
เช่นเรื่องของการแห่ขึ้นเสลี่ยง
การแต่งกายเครื่องทรงสีทอง

ใช่เนี่ยค่ะต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดว่าพบว่าตรงไหนผิดก็ต้องว่ากันไปค่ะ